เมื่อกี้เป็นเรื่องของคุณผู้ชายนะตัดผมชาย
พาไปดูเรื่องของคุณแม่บ้านกันบ้าง เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกะไหลรวมใจที่จังหวัดพังงาค่ะ อ่าเรื่องอะไรฮะ
เขาทำดอกไม้ประดิษฐ์จากใบมังคุด
จะบอกเลยว่านี่ถูกสนับสนุนให้เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปห้าดาวหนึ่งเดียวในประเทศไทย

ใช่แล้วค่ะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกะไหลรวมใจที่ตำบลกะไหลอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
นำใบมังคุดสดแบบนี้แล้วก็ใบมังคุดแห้งด้วยเอาไปเป็นวัสดุการทำดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ
โดยมีการออกแบบประดิษฐ์เป็นกรอบดอกไม้เป็นนาฬิกานาฬิกาแขวนที่ระลึก ดอกไม้ในแจกัน กระเช้าดอกไม้ เข็มกลัดเสื้อ
แล้วก็ของที่ระลึกต่างๆเยอะแยะเลยจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกวางจำหน่ายตามท้องตลาดในเขตชุมชน
ได้รับความนิยมล้นหลามเลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันอย่างที่บอกไป กลุ่มนี้ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการสนับสนุนจากทางจังหวัดพังงา
ให้เป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาว
ถาวรเจริญพักประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกะไหลเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าที่นำใบมังคุดมาทำเป็นดอกไม้
เพราะว่าไปเจอมาว่าพอใบมังคุดถูกน้ำจะไม่เน่าเปื่อยคุณ
คล้ายกับใบยางพาราที่มักจะถูกนำไปทำดอกไม้
ก็เลยอ่าไหนลองประยุกต์หน่อยเอาใบมังคุดนี่แหละ

แล้วก็หลังจากนั้นเริ่มพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์

จนสามารถคว้ารางวัลในระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศนะคะ
ทำให้ผลิตภัณฑ์กลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
สร้างทั้งงานสร้างทั้งรายได้ให้กับสมาชิก
รวมถึงชื่อเสียงให้กับจังหวัดด้วย
ปรบมือ ปรบมือเลยครับถือว่าเป็นทั้งไอเดีย